กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเกะกะกองถ่ายกับพี่แจ๊กกะรีนกันหน่อยนะคะ
เกะกะกองขนาดนี้เนี่ยไปทำอะไรกับเขาตามไปดูกันเลยจ้า

ไปดูพระเอกนะคะพี่ณเดชน์หล่อขนาดไหน

เราจะมาขายตรงๆน้องนางเอกใบเฟิร์นนะคะ

ขายตรงกับแจ๊กกะลีนค่ะ

ลงจริงๆ คือไม่ต้องแกล้ง
ต่างกันตรงไหนอะลูกคะ ตรงปกกับตานี่มันก็เปลี่ยนเลย พี่หนุ่มกรรชัยบอกลูกงานแต่งรถเมย์อะ

พี่หนุ่มใส่ร้ายคอยดูนะ

แม่รับหลัง

ครั้งที่
ว่ารัก ทำให้รู้สึกกับ
แบบนั้น ชอบ

ที่ไม่ใช่คนหล่อลวง

นี่มันเป็นนักข่าว นี่นางเอกเดี๋ยวคุยกับนางเอกไม่

พี่เฟิร์นขอเกะกะหน่อยค่ะ เกะกะ เกะกะ
คือรีวิวหน่อยว่า

ตรงเนี้ยค่ะ ข้อดีเหรอ? เอาดีหน่อย
คนเป็นคน คนเป็น

ละเอียด
คน เรื่องดี
คิดยากมากเป็นคนชิว

สาม สามเป็นเป็นคน ไม่หลอกลวง แล้วตอนนี้ไม่มีแฟนจริงเหรอคะ เออไปเกะกะหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ ไม่มีจริงๆค่ะ ได้เลย โอ้